เรามาก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กกันหน่อย
แต่ว่าเป็นความยิ่งใหญ่ในการที่จะเอาเงิน
ไปช่วยสนับสนุนโรงพยาบาล

กับโครงการเก้าคนละเก้าภาคอีสาน

ช่วงเช้าที่ผ่านมาและทีมข่าวของเราก็จะติดตาม
บรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
บรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณแจ๊กเกอรีนผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ

เชิญค่ะ สำหรับบรรยากาศในการวิ่งในโครงการ เก้า คนละ เก้า ครั้งที่ สาม นะคะ

ตอนนี้ค่ะแจ๊กรีนอยู่ที่จุดที่สามค่ะ

มอบสายสะพายต่อให้พี่บ๊อบบี้นะคะ

ค่ะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณพุทธคุณจุ๋ยด้วยค่ะ นะฮะรวมถึง

เลยค่ะพุทธจุ๋ยสวัสดีค่ะ
แฟนๆไทยรัฐได้เลยค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีแฟนไทยรัฐนะขอบคุณ ที่มา ติดตาม แล้ว ก็ บอกข่าวประชาสัมพันธ์ไป เอาละครับนะครับสำหรับจุด ที่ สามนะครับต้อนรับ พี่ตุ๋มด้วยความอบอุ่น นะฮะและรอยยิ้มขอเสียงปรบ มือดังๆเลยครับ ส่ง นักกีฬา นะครับส่ง เป็นไง บ้างคะเหนื่อย ไหมคะ เอ่อเซตที่ สาม อากาศเริ่มเริ่มร้อนนิดๆครับ อ๋อ
แต่ว่าก็วิ่งกันมาเรื่อยครับสบายกันอยู่ครับผม
จะบอกว่าวิ่งไวมาก นี่คือวิ่งตามแบบไม่ทันเลย

คนที่ใส่สายสะพายให้วิ่งต่อเนื่องเพราะว่าเราต้องเก็บ ร้อยเจ็ดสิบ กิโล
แต่ว่าระหว่างวิ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็จะมีสายสะพายด้วย ใช่
แล้วอยากส่งแรงเชียร์แรงใจรวมถึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของพลังเล็ก
ล็กๆนะคะเพราะเราเชื่อเสมอในพลังเล็กๆรวมกันแล้วมันจะใหญ่มาก และมันก็จะช่วยคนได้อีกมากมายนะคะ ง่ายๆเลยตอนนี้เพจเก้าคนละเก้านะคะเขามีคนตาม หนึ่งจุดหก
เราจะได้ร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบล้านบาทเลยนะ เรียกว่าได้ช่วยกันด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยวคุณบุ๊คคุณจุ๋ยก็จะร่วมสองวัน
ใช่สองวันเลยครับก็วันนี้วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับในซีรีส์
สามแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะร่วมวิ่งกันในเซตสุดท้ายที่เป็นแบบมินิมาราธอน สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
เดี๋ยวจะติดตามแบบว่าจะได้ช่วยกันบริจาคด้วยเป็นคนอีสานพอดี
ที่อุดรตรงหนองประจักษ์เขาบอกว่าคนรอเป็นหมื่นๆ
ได้ทำบุญร่วม กัน เดี๋ยว เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะบรรยากาศคึกคักน่าดูกันเลยล่ะค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปนะคะในช่วงตีห้าวันนี้ค่ะ
พี่ตูนบอดี้แลมและก็ทีมงานได้รวมตัวกันค่ะ
ออกสตาร์ทณจุดแรกสะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดหนองคาย

กระปี้กระเป๋าพร้อมลุยวิ่งตลอดสองวันนี้เลยล่ะค่ะ
ซึ่งพี่ตูนก็ได้เปิดเผยนะคะผ่านทีมงานว่า

และพร้อมนำวิ่งกับโครงการเก้าคนละเก้าครั้งที่สามให้ดีที่สุดนะคะ
โดยโครงการนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่จะมาวิ่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเราเนี่ยแหละค่ะ
โดยพี่ตูนตั้งเป้าระดมเงินจากผู้มีจิตศรัทธา
ร่วมบริจาคจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลน แปด โรงพยาบาลด้วยกันค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็จะติดตามเกาะติดตลอดทั้งสองวันนี้เลยล่ะค่ะ
ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็ประชาชนชาวอีสานหลากหลาย
ส่วนจุดต่อไปนะคะเดี๋ยวแจ๊กกะรีนจะพาไปต่อกันที่
จุดที่ปั๊มปตทนะคะอุดรธานีค่ะ

มาร่วมในการวิ่งเก้าคนละเก้าครั้งที่สามที่ภาคอีสานครั้งนี้นะคะ
อีกหรือเปล่าก็ติดตามดูกันได้ค่ะ
แจ๊กกะรีนไทยรัฐทีวีรายงาน
นาวีกลั่นเทศช่างภาพรายงานจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนนะคะ

วันนี้เมื่อกี้เห็นที่คุณแจ๊กกะรินรายงานมาถึงจุดที่สามใช่ไหม

ปั๊มอุดรปตทอุดรนาคานะคะ
เซตที่สี่แล้วก็จะไปที่หมวดการทางอุดรธานี
เอาเป็นว่าไปสิ้นสุดกันที่สารากลางจังหวัดขอนแก่น
ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตรสำหรับวันนี้
แต่ว่าระยะทางจากหนองคายถึงขอนแก่น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ

แต่ละเซตเขาจะประมาณสิบกว่ากิโลเมตรสิบเอ็ดกิโลเมตร
แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าวิ่งทั้งหมดสิบเซตนะคะ
ไปจบของวันนี้ที่โรงเรียนบ้านโนนหยาดน้ำเกลี้ยงนั่นเอง
ศิลปินดาราก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นผู้นำทีมในแต่ละเซตไป ใช่ค่ะ เยอะฮะศิลปินดาราไป
ร่วมเยอะเลยนะ ฮะ เมื่อ เช้านี้คุณโดมปกรณ์ลำแล้วก็มีผู้ประกาศอย่างคุณตั๊กพี่ภูนี่คุณเต๋อวิ่งอยู่ เห็นคุณตุ๊กกี้ด้วยนะก่อนหน้านี้
นะครับโอ้มองไม่หมดนะฮะดาราเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ

เป็นทีมภาคค่ะ ใช่ค่ะก็ตัดสลับกันภาค ทีมภาคเหมือนเดิม
บรรยากาศการวิ่งการภาคก็สร้างสีสัน
แล้วดูสิคะชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างทางนี้
ลูกจูงหลานเตรียมเสบียงมาให้เต็มที่เลย
คุณผู้ชมก็ไปสามารถติดตามได้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยอดบริจาคโครงการเก้าคนละเก้าภาคอีสาน
เพราะว่าจะนำเงินไปมอบให้กับแปดโรงพยาบาลชุมชนภาคอีสาน
ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพันหกสิบสอง บาทแล้วนะครับ

พิมพ์ที่ส่งไปที่ สี่ห้าสี่ห้าศูนย์เก้าเก้า ครั้งละสิบบาทนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็อดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
สำหรับเก้าคนละเก้าที่จะไปในภาคต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นก้าวกันที่ภาคกลางก้าวกันที่ภาคตะวันออก
แล้วก็ก้าวกันที่ภาคเหนือเขาบอกว่าเร็วนี้
รอติดตามกันนะครับช่วยกันบริจาคกันเยอะนะครับ
เป็นบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเก้าคนละเก้าค่ะ